เอาปกติจอบเสียมเอาไว้ทำอะไรกันคะ อ่าก็ทำไล่ทำสวนทำนาอะไรก็ว่ากันไป

เพื่อนบ้านบ้านตรงข้ามกันจอดรถขวางทางออกไม่ได้เอาเสียมเอาจอบฟาดฟันกัน
คนนึงหัวแตกอีกคนนึงแขนเจ็บอีกคนนึงขาช้ำตาปูดตาบวมกันไปหมดเลยค่ะ
รุนแรงอะรุนแรงจนไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดจากแค่จอดรถขวางกันแค่นั้นนะคะ
จังหวัดระยองค่ะ ผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่เลยไปคุยกับสองฝั่งว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ครับ ไปเจอเขาที่สพนกลับนะคะเพราะว่าทั้งคู่ต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความกันแล้ว
ไปคุยกับฝ่ายแรกก่อนฝ่ายแรกคือฝ่ายที่ถูกกล่าวหาว่าไปจอดขวางบ้านเขา อืม
คุณนัฐกาลค่ะได้รับบาดเจ็บที่แขนนะคะเย็บไปเนี่ยเก้าเข็ม
วันเกิดเหตุเธอเล่าบอกว่าทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้เธอกับสามีขออภัยเมื่อวานซืนนะ
กับสามีนอนพักอยู่ในห้องเป็นบ้านหลังตรงข้ามคู่กรณี
อยู่ได้ยินเสียงแตรปีนลั่นเลยลั่นซอยเลย
ออกไปดูฝั่งตรงข้ามเขาบอกว่าจอดรถขวางเนี่ยออกไม่ได้
เธอเลยบอกสามีเรียกสามีบอกเธอเธอไปหยิบกุญแจแล้วไปเลื่อนรถให้เขาหน่อย
จังหวะสามีไปเลื่อนรถก็ปรากฏว่าฝ่ายคู่กรณีบอกว่าเนี่ย
ถอยรถมาชนรถเขากันชนหน้าหลุด หลังจากนั้นก็เอาจอบเนี่ยตีเข้าที่ประตูรถเธอจนพัง เธอก็เลยเข้าไปขวางเพราะกลัวรถพัง
ไปที่หัว แล้วก็ตะลุมบอนกันนัวเลยค่ะ เขาบีบแตรเรียกให้ออกมาถอยรถหลบเขา แล้วแฟนหนูก็บอกว่าเดี๋ยวจะถอยรถหลบให้แล้วเขาก็โวยวายอะไรกันไม่รู้ แล้วคราวนี้แฟนหนูถอยรถปุ๊บเขาคิดว่าแฟนหนูว่าถอยรถชนรถเขาแต่มันไม่ได้ชนเพราะหนูยืนอยู่ท้ายรถ เขาเลยลงไปหยิบเสียมจากท้าย ไม่ได้ชน
เขามาตีรถหนูพี่มาตีรถหนูทำไมอืม
บอกว่ามึงถอยรถชนรถกูหนูบอกมันยังไม่ได้ชนเลยหนูยืนอยู่ท้าย รถแฟนหนูอยู่
จะชนตอนไหนเขาก็เหวี่ยงจะตีอีกทีนึงแต่มาโดนหัว
แล้วตรงเนี้ยตรงตรงแผลเนี่ยโดนอะไรอะ

ส่วนคู่กรณีเล่าแบบนี้ค่ะคุณประวิทย์กับคุณสมควรนะคะ
สองคนนี้ก็เจ็บเหมือนกันคุณประวิทย์นี่ช้ำที่ตาจนตาขวาเกือบปิดเลยเนี่ยเห็นไหมคะ
ส่วนคุณสมควรเนี่ยมีรอยช้ำที่ต้นขาเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ย
บ้านหลังที่อยู่ตรงข้ามกับคู่กรณีเป็นบ้านปล่อยเช่าอืม
วันนั้นสองคนเนี่ยเข้าไปตัดย่าไปดูแลความเรียบร้อยของบ้าน
ตัดย่าเสร็จอะไรเสร็จกำลังจะขับรถกลับบ้านแล้ว จังหวะจะขับรถออกจากบ้านคือเขาเนี่ยจอดรถในบ้าน
จะถอยรถออกจากบ้านเอ้าบ้านตรงข้ามมาจอดขวางมันออกไม่ได้อะ
ก็เลยบีบแตร่เตือนให้คู่กรณีออกมาเลื่อนรถพอคู่กรณีมาเลื่อนรถ
เอาถอยมาชนรถเขาจนกันชนหน้าหลุดอีกมันโมโหน่ะเลยเอาจอบฟาดไปสองครั้ง
คู่กรณีก็แย่งไปแล้วก็สู้กันจนเจ็บ
แต่เขาบอกว่าไม่ได้มีมีดไม่ได้มีอะไรนะในมือก็มีจอบกับเสียมนี่แหละ
ก็แกว่งไปเอาจริงก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนใครตรงไหนยังไงบ้าง

คือคือรถของพี่เนี่ยจอดอยู่ในบ้านตัวเอง

ผมก็ว่า จอดแบบนี้มันเลี้ยวยาก ผมก็
ญาตจะบีบแต่เพื่อว่าเขา
ครั้งต่อไปเขาจะอะไรมาบีบแต่ให้เขาออกมา ครับ เพื่อจะ
ครั้งต่อไปจะจอดแบบนี้
ผู้สื่อข่าวเราเลยไปตรวจสอบเลยนะคะว่าลักษณะบ้านของสองคู่กรณีเนี่ยลักษณะเขาเป็นแบบไหน
ครับลงพื้นที่ไปดูเนี่ยฝั่งที่ถูกกล่าวหาว่าไปจอดขวางเนี่ยเขาจอดริมถนนหน้าบ้าน
ส่วนฝั่งที่บอกว่าถอยรถออกไม่ได้เนี่ยเขาจอดรถในบ้าน
แต่ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยจากประเมินด้วยสายตานะผู้สื่อข่าวเราบอกว่า ประตูเนี่ยมันค่อนข้างกว้างเหมือนกัน
ประตูทางออกอะมันค่อนข้างกว้าง ก็น่าจะออกกันได้
น่าจะออกได้แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนบ้านด้วยว่าปัญหานี่เกิดขึ้นบ่อยอะไรยังไงบ้างเนี่ยลักษณะเป็นอย่างนี้นะ
ก็ถามว่ามันเกิดขึ้นบ่อยไหมอะไรยังไง

จริงถ้าคุยกันดีมันก็น่าจะจบลงด้วยดีแหละ
ไม่บีบแตร่ไล่ไม่ตะลุมบอลกัน
ว่าออกไม่ได้ถ้าเลือกที่จะใจเย็นกันทั้งสองฝ่าย

อันนี้เพื่อนบ้านบอกนะคะแต่เบื้องต้นก็ต้องมีการสอบสวนแหละ

ครับท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อย